ตอนเช้าแบบนี้ต้องพาน้องมิ้นพาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟกันหน่อย

แต่ว่าถ้าเป็นร้านธรรมดาก็จะมาออกข่าวเช้าของเราไม่ได้
ต้องเป็นร้านกาแฟที่มันต้องแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร

เออจะพาไปจิบกาแฟบนรถบัสคุณผู้ชม

เป็นเจ้าของเขาเป็นคนกรสินแล้วเขาก็ตั้งชื่อขึ้นมา

คุณผู้ชมใครแปลได้ส่งไลน์มาบอกเรา
เนี่ยเป็นรถมินิบัสสีเหลืองนะฮะ

แล้วก็มาประยุกต์เป็นร้านกาแฟแบบนี้เป็นคาเฟ่
เจ้าของคือคนนี้หนุ่มกรสินอายุสิบเก้าอ่ายี่สิบเก้าครับ
คือนายเสริมศักดิ์ครูสกุลรัฐนะฮะ

ทำหลังคงหลังคาให้คนไปนั่งกินชิว
บนหลังคาของรถบัสแบบนี้ก็อยู่สูงหน่อยนะฮะ

ตอนแรกเปิดร้านอยู่ที่บ้านสำรานริมถนนมิตรภาพขาเข้าเมืองขอนแก่น

ต่อมาคิดว่าเอ๊คือไม่อยาก
ร้านกาแฟเนี่ยอยู่กับที่เพื่อรอลูกค้าแต่อยากให้ร้านของเราเนี่ยไปหาลูกค้ามากกว่า

ซึ่งแน่นอนคุณได้รับความนิยมจากน้องนักศึกษาจากประชาชน
พอไปเที่ยวงานไปเห็นรถบัสคันนี้เป็นร้านกาแฟ
แล้วดูเขาเสิร์ฟดิ เขามีแบบ ล่อขึ้นไปอะ อื ม
เออมันไม่ธรรมดาแล้วลูกค้าก็ไปรับตามคิว
ว่าเอาคิวใครคุณก็ไปเอาตรงนั้นละกันนะฮะ

แล้วก็ยังมีโกโก้บราวนี่แล้วก็ชาเขียวนมสดนะฮะ
เป็นเมนูขายดีของร้านด้วยราคาก็ไม่ได้แพงหรอกนะครับ
สามสิบไปถึงห้าสิบบาทอย่างที่บอกว่าการเสิร์ฟเนี่ย
ก็ทำให้ลูกค้าเขาก็แปลกใจแปลกตานะครับ
เพราะว่าจะใส่ถาดชักรอกขึ้นไปให้กับลูกค้าที่นั่งอยู่บนหลังคาของรถ
ไม่ต้องเดินลงไปรับด้านล่างให้เสียเวลานะครับ
หรือสนใจจะเอารถคันนี้ไปออกงานแถวภาคอีสาน

ให้เบอร์เลยเนี่ยขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแคปไว้จดไว้
ศูนย์แปดหกหกสามแปดห้าสามแปดเก้า ศูนย์แปดหก
หกสามแปด ห้าสามแปดเก้า นะครับ อืม